เตรียมมาลัยให้พร้อ มมาเลยมาเลย
มาคล้องนักร้องหน้าหล่อ

ต้อนรับน้องมิตรมิดชัยค่ะ

แปลกนะ อันนั้นเธอพูดเอง
ให้น้องมิ้นแนะนำตัวเองอีกสักครั้งหนึ่ง

ผมไม่ได้เสียงเหมือนพี่ชายแต่พี่ชายเสียงมาเหมือนผม
แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมค่ะอาจจะแปลกตาปกติ
หลายคนอาจจะคุ้นชินกับน้องมิตรต้องแบบอุ้ยลิเก
แต่วันนี้มาแนวสไตล์แบบหล่อแบบโอป้า
เราเป็นนักร้องเรามีเพลงมาโปรโมท
อะไรขายของไปจ้ะวันนี้ ตอนนี้นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมมิตรมิตรชัยนะครับ
ชื่อเพลงว่าแตกต่างครับ เพลงแตกต่างก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับอ่าเหมือนกับว่าให้คนเนี่ยดูแลตัวเองอย่างพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางทีในวงการเราจะรู้กันใช่ไหมครับว่า
เราก็จะพยายามที่ว่าควบคุมน้ำหนัก
แต่มันจะมีควบคุมน้ำหนักที่ได้สุขภาพ

คือเรื่องความสวยความงามมันแตกต่างกันอยู่แล้วล่ะ
อันนี้เอาประสบการณ์ชีวิตใครมาเล่าหรือเปล่าเอ่ย
ก็ชีวิตตัวเองเลย เฮ้ยเหรอ

แล้วแต่งเพลงนี้เองมาจากประสบการณ์ของเราเองนี่เหรอ ใช่ครับใช่

แล้วบทบาทในการเป็นนักร้องกับการเล่นลิเกมันต่างกันยังไงคะ

ต้องพูดว่ามีความใกล้เคียงเพราะว่าอย่างลิเกเนี่ยมันก็ต้องใช้ทักษะในการร้อง การลำการเล่น
ซึ่งจริงมันยากกว่านักร้องด้วยซ้ำถ้าสำหรับผมนะ
แต่แต่เวลาเรามาเป็นนักร้องเนี่ย ตัดการรำออก ค่ะ

ชั่นอ้อนแม่ยกในแบบเวอร์ชันนึกซะว่าแม่ยกสิง

ย
บันเทิงไทยรัฐ วันนี้
ได้มาที่นี่ใกล้ชิด
ฝากเสียงลิเก
จากมิตรไปสู่อ้อมจิต

รักมิตรน้อยๆไม่ต้องมากแต่ขอให้รัก นานๆ

ให้เก็บไปใช้งานก่อน นอกจากความสามารถแล้วจริงๆเนี่ย

ออนุญาตมอบเลยทีมงานบอกว่า ส่ง นี่รู้มาว่า

ก็จะเชิญองค์ท่านขึ้นรถไว้อยู่ตลอด
อันนี้ต้องอันเชิญงัดจากหน้ารถมาเลย
ทีมงานเราก็หาภาระให้เขาเหมือนกัน ใช่

เรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยผมจะไม่ค่อยเอ่ยเท่าไหร่
แต่ผมจะบอกท่านว่าขอให้ผมเนี่ยมีสติปัญญาในการใช้ชีวิต
เพราะผมเชื่อว่าสติปัญญาเนี่ยมันมันที่สุดแล้วในการที่เราเรียกเงินได้เรียกงานได้
มันอยู่ที่ตรงนี้และทีนี้ผมผมมองว่าท่านนอกนั้นมันเป็นผลพลอยได้ที่มาเอง
อย่างเวลาเราขอหนึ่งท่านชอบให้มาสองมาสามแล้วมาทีกันแบบติดเลย
การขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะไม่ใช่ขอมั่วแบบว่าขอแบบขอให้ถูก

หล่อปันนี้นะคะโสดอยู่ป่ะจ้า

โอ้บอกบอกแม่แม่หน่อยโส่ ดอยู่ ไหมคะ โอ้ นีโสดครับตอนนี้โสดครับ

แต่ถามว่ามีคนคุยไหมก็มีคุยบ้าง

จริงผมต้องบอกว่าสามคนเขาก็สวยแบบของเขาเลย
คือเห็นแล้วเราก็รู้สึกดีไปด้วยไง

สเปคแนวไหนล่ะคะ จะได้เตรียม คอจะหักแล้ว

นี่ สีเหลืองไม่ชอบเหรอคะ
แม่เสือสาวในตาสวย

น่ารักมาก ค่ะ ใช่
หวังยังไงบ้างกับเพลงนี้ซิงเกิลแรกของเราแตกต่างน้องมิตร
คือจริง ๆ เพลงแตกต่างนะครับที่ผมคาดหวังที่สุด ค่ะ
แต่หวังแค่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ต้องการดูแลรูปร่างหน้าตาตัวเอง
ให้ให้หาจุดพอดีของตัวเองแล้วก็มีกำลังใจไม่ต้องรอแบบว่าให้ใครมาบูลลี่เราหรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราทุกคนเราสวยหล่อในแบบของเราให้เรามั่นใจในตัวเองพอเลย
ดีเลยนะ เป็นลูกทุ่งแบบสไตล์ร็อกด้วย
ใช่แล้วเป็นเพลงที่สร้างพลังบวกให้กับคนฟังด้วยนะเธอ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้น้องมิตรฝากเพลงนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ในนั้นก็จะมีผลงานของครอบครัวมิชัยทั้งหมด
ยังไงฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสส่งกำลังใจในบทเพลงแตกต่างให้กับทุกคนด้วยครับ

พร้อมแล้วอยากฟังจังเลยนะคะ ปรบมือต้อนรับมิตรมิตรชัยกับซิงเกิลแตกต่างค่ะ ลง เวทีให้ เลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ เพราะทุกชีวิตล้วนมีความงามที่แตกต่างใน

มไม่พอยิ่งพร้อมเท่าไรก็
ยิ่งเรียกว่าสวย ความสุขช่างมัน
ไม่สำคัญเท่าค่านิยมเอออวย

เอาความสำเร็จลบเจ็บออกไป
บางทีสุดโต่งแบบเกินพอดีของานไว้ก่อน
ไปลุ้นตอนนอนอยู่ที่โรงบาลงานก็ต้องพัก
ส่องแสงประกายความเจ็บข้างในที่ตนฟูมฟัก

ความสมบูรณ์แบบคือโรคร้ายแท้จริง
รอยยิ้มซ่อนทุกข์ที่มีกลายเป็นเรื่องดีปกติใช่ไหม
ภายนอกแก้ได้
แต่ศัลยกรรมความเจ็บในใจ

ที่แก้ได้จริง
เพราะมนุษย์มีเลือดเนื้อและมีหัวใจ
ความสุขข้างในคือความพอดีที่ประมาณตัวเอง
เพราะทุกชีวิตล้วนมีความงามที่แตกต่างในแบบตัวเอง
ไม่ใช่ต้องเป็นตามที่ใคร
ตีกรอบว่าเราต้องเป็น